เอาเลยครับเอาเลยครับ
หารอย่างมั่นใจ มารับทราบข้อมูลด้วย ดีเลยครับครับ เชิญครับเชิญครับ รายงานตัว
ศักดิ์ศิวภาพุ่มตองค่ะ เจ้าหน้าที่
ครับ